ระบวนการเลือกระดับอำเภอจังหวัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขีดเส้นใต้การเมืองทิ้งท้ายไว้ว่า
สนชคงไม่ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลตีความ
กฎหมายลูกสองฉบับแล้วครับ
เหตุผลก็คือว่าหลังจากคณะกรรมธิการสามฝ่ายไปแก้ไข
ไปตกลงกันจนกระเสร็จสิ้นขบวนความแล้ว

สนชโหวตเกือบจะเป็นเอกฉัน เมื่อโหวตผ่านกันเกือบเอกฉัน
แล้วธุระอะไรที่จะมาติดใจ ยื่นให้สารรัฐมนูลตีความอีก
แต่ว่า พอมาถึงปลายปลายสัปดาห์นี้สถานการณ์พลิกครับ
พลิกเพราะว่าประธานกรรมการร่างอาจารย์มีชัย
ออกมาเตือนว่าระวังจะล้มทั้งยืน
หมายถึงว่าเมื่อพรบสองฉบับนี้ประกาศใช้
คนที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้อง
เขามีสิทธิ์จะไปยื่นกับสารรัฐมนูลเองได้
แล้วถ้าสาร ตีความว่าขัดกับรัฐธรรมนูล
อ้าวแล้วจะทำยังไงจะให้ใครล่าง
กรรมการร่างเองพอถึงเวลานั้นก็ไม่อยู่กันแล้ว
ฉะนั้นระวังจะล้มทั้งยืน
เออ พอเป็นอย่างนี้ นายกรัฐมนตรีก็ส่งสัญญาณขานรับ
บอกว่ายื่นให้ตีความเสียให้เบ็ดเสร็จก็ดี
จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
ฉะนั้น นี่คือที่มาของล่าสุด ที่สนชพลิกครับ
ยื่นให้สารรัฐมนูลตีความ แต่ว่ายื่นฉบับเดียวก่อน
คือฉบับการเลือกตั้งอาการที่มาของสว
ฉบับที่มาของสวในประเด็นเช่นว่า

ผ่านองค์กรอื่นหรือการเลือกกันเองเลือกไขว้อะไรพวกนี้
ซึ่งอาจารย์มีชัยบอกว่ามันจะหมินเมต่อการขัดกับรัฐมนูล
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้คำถามตามมาทันทีเลยครับ
นี่มันจะกระทบรถแมพการเลือกตั้งไหม
ลึกมีคนแอบถามในใจว่า
อาจารย์มีชัยออกมาเนี่ย
โดยความสุจริตของท่าน
หรือมีการคบคิดวางแผนเพื่อที่จะลื่นยื่นรถแมพออกไปอีก

นักกฎหมายชั้นอ๋องสองคน
คืออาจารย์มีชัย กับรองวิศนุ ตอบใกล้เคียงกัน
บอกว่าจะไม่กระทบกับรถแมพ
เพราะว่าได้มีการเผื่อเหลือเผื่อขาดเวลาเอาไว้แล้ว
ฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหา
ถ้าฟังอย่างนี้ก็สบายใจ
บางคนบอกว่า ยื่นเฉพาะ ที่มาของสว

เพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งสอสอมีประเด็นซ้ำซ้อนเยอะ
ถ้ายื่นฉบับนั้นไปด้วย
ดีไม่ดีสารรัฐมนูลตุลาการท่านจะสืบพยานกันเยอะ
แล้วจะกระทบต่อรถแบบการเลือกตั้ง

บางคนบอกว่าการยื่นให้ตัดสินเรื่องที่มาของสว
จะไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
เพราะว่าถ้ากฎหมายสวยังไม่เสร็จ
แต่กฎหมายสอสอไม่มีปัญหา

แล้วเรื่องของสวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ้าว อาจารย์สมชัยบอกว่าไปดูกฎหมายให้ดีนะ

เพราะว่าในกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนี้
ใครที่บอกว่ากฎหมายสว ไม่เสร็จ
ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสอสอ
ขอบอกสั้นว่ารัฐมนุนบอกให้เลือกสวให้เสร็จ
ก่อนเลือกตั้งสอสอสิบห้าวัน
ไม่มีสวก็ไม่มีสอสอ
หมากนี้ลึกซึ้งยิ่งนัก
ขึ้นอยู่กับใครจะเป็นจำเลยให้สังคม
ระหว่าง ยี่สิบห้า สนชหรือนายกรัฐมนตรี
ถ้ารถแมพต้องเลื่อนออกไปอีก สองถึงหก เดือน
นี่อาจารย์สมชัยกลางตารางเวลาให้ดูด้วยนะ
ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะยืดออกไปอีก สองถึงหก เดือน
ไม่ใช่กุมภาหกสองแล้ว
นี่ความเห็นของอาจารย์สมชัย

ตอนนี้เราต้องดูว่า

จะไม่มีการเลือกตั้งโดยซ้ำไป

ประเด็นนี้ก็ต้องขีดเส้นใต้ไว้ว่า
เราต้องก่อติดติดตามเรื่องนี้ต่อไป
หรืออย่างสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
บอกเอ๊ะ ในกรรมธิการสามฝ่ายเนี่ย
ทำไมไม่พูดกันให้เบ็ดเสร็จเสด็จน้ำตรงนั้น
ผ่านมาแล้วสนชโหวตเกือบเอกฉันแล้ว
แล้วยื่นให้สารรัฐมนูลตีความอีก
นั่นก็เรื่องที่ต้องจับตามอง

อีกเรื่องหนึ่งความเคลื่อนไหวของพักการเมืองใหม่
โอ้โหทำไมสื่อถึงให้ความสำคัญ
โฟกัสไปที่พักพักนี้ครับ
ดูหัวข่าวดิธนทรปียบุตร
เปิดตัว ชูจุดยืนพัก
ชื่อพักอนาคตใหม่ครับ
ลั่นไม่เอานายกคนนอก
ท้าชนทั้งประชาธิปัตย์และพรรคคอสช.
และเพื่อไทยและคอสช.
ฉะนั้นความเคลื่อนไหวของพักการเมืองใหม่
โดยเฉพาะอาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุล

เออกลายเป็นพักที่ถูกจับตามอง
เดิมเนี่ยคิดว่าพักกปปศ.
จะเป็นพักที่คนจับตามองที่สุด

คนก็มาโฟกัสพักนี้ เพราะอะไรครับ
เพราะพักนี้เขาตั้งหลักว่าเขาไม่ใช่พักเล็ก
เขาจะเป็นพักหลักเขาพร้อมจะชิงทุกพื้นที่
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย ประมาทไม่ได้นะครับ
เพราะว่าโปรไฟล์ของคุณธนทรกับอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย
คนรุ่นใหม่เขาจับตาเยอะกันเยอะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองจับตาดูกันเยอะ
การประกาศอย่างอหันกาของคุณธนาธรเนี่ยน่าสนใจครับ
บอกไม่ใช่พักเล็กไม่ใช่พักสำรองไม่ใช่พักนอมินีใคร
แต่จะเป็นพักหลักท้าชิงทุกพื้นที่
แล้วที่คนมองเห็นความเป็นไปได้ก็คือว่า
ทุนหนาครับ ทุนหนาครับ
คุณธนทรนั่นเป็นลูกหลานในเครือข่ายของจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็บริษัทเขาก็ใหญ่โตนี่ครับ
มีคนบอกว่าเฉพาะคุณธนทรเนี่ย
มรดกที่ได้แบ่งกันแล้วตอนนี้ ไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นล้าน
เรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งจริงอยู่ครับ
มีกฎหมายออกมาควบคุมแน่นหนาห้ามซื้อเสียง
ใครจะมีเงินมากแค่ไหนกับคนที่ไม่มีเงินมาก
อยู่ในกติกาเดียวกันห้ามซื้อเสียง
แต่ว่าใครก็รู้นะครับว่า
การทำงานการเมืองถึงไม่ซื้อเสียงเป็นรายหัว
แต่เงินก็เป็นปัจจัยสำคัญ ในการทำงานการเมือง
การมีเงินได้เปรียบกว่าแง่ทุกประตูทุกด้าน
ฉะนั้น การมีทุนหนา บวกกับแนวความคิด
วกกับจุดยืนความเป็นคนรุ่นใหม่
ต่อสู้เรื่องประชาธิปไตย
ต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็เลยกลายเป็นว่า พักนี้ ถูกโฟกัสจับตามองว่า
จะเป็นพักที่จะเป็นพักหลักอีกพักหนึ่ง
มันจะไปถึงตรงนั้นได้หรือไม่ต้องตามดู
เพราะว่าที่ประกาศออกมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ก็ต้องถือว่ามีความอหังกาจริง
ไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกับพักใหม่ทั้งหลายหรอกครับ
ประกาศเปรี้ยงเลยพร้อมจะชนทุกพื้นที่
พร้อมจะต่อสู้กับคอสชและจุดยืนคือ
ไม่เอานายกคนนอกอีกหนึ่งพัก
นี่ความเคลื่อนไหวสองเรื่องในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
สัปดาห์หน้าวันเสาร์นะครับ
รายการนี้ย้ายจากวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์
สัปดาห์หน้าพอสุดสัปดาห์แบบนี้
เราจะมาตามกันแบบนี้ครับว่า
การเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรน่าสนใจ
และในสัปดาห์ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นให้เราติดตาม
วันนี้ขีดเส้นใต้การเมืองมีแค่นี้
กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ